ติดโควิดมานานเป็นสิบวันแล้วแต่ไม่มีใครให้การช่วยเหลือแต่ประการใดครับฮะ

ตอนนี้เราสามแม่ลูกติดเชื้อโควิด
ต้องการการรักษา
ต้องการโรงพยาบาลสนาม
ที่ไปพักรักษาตัว
จึงอยากขอหน่วยงานทุกหน่วยงาน
หรือหน่วยงานใดก็ได้
ช่วยประสานงานให้เราได้มีโรงพยาบาลสนามไปพักรักษาตัวทั้งสามแม่ลูก
ตอนนี้มีอาการมีน้ำมูก
ไอ เจ็บคอ และมีแน่นหน้าอกเล็กน้อย
จึงใครขออยากได้เตียงโรงพยาบาลสนาม
ยาเพื่อรักษาตัว

และมีคนชราอยู่ด้วย
และคนอื่นๆ รวมถึงสิบคน
ตอนนี้ที่ตรวจพบเชื้อ
คือหนูสามคนแม่ลูก
คนอื่นอื่นไม่มีเชื้อ
แต่เกรงว่า เขาอาจจะติดเชื้อเราไปด้วย
จึงใคร่อยากหาที่รักษา
ขอหน่วยงานทุกหน่วยงาน

อันนี้มาจากเฟซบุ๊ก

คุณแม่ท่านนี้อายุยี่สิบแปดแล้วก็ลูกสองคน

ดังนั้นอีกอีกเจ็ดคนอีกแปดคนที่เหลือเนี่ยกลาย

แต่ว่าสาวคนนี้อยู่กรุงเทพฮะ
อยู่สุขุมวิทสี่สิบเก้า กลางแยก สิบ

อยากจะขอให้มีรถมารับจากกรุงเทพ

คุณต้องเป็นคนมีภูมิลำเนาที่เพชรบูรณ

ดังนั้นก็เลยถูกจังหวัดเพชรบูรณกีดกัน
ไม่มีการนำรถมารับกลับไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ก็เลยต้องมาร้องขอความช่วยเหลือแบบนี้นะฮะ
คุณพ่อของสาวคนนี้ชื่อว่าคุณไพโรธ

ใครมีศักยภาพเนี่ยเอาอย่างนี้

พาไปที่โรงพยาบาลสนามกรุงเทพ

ขอร้องด้วยชีวิตคุณพ่อฮะ อยู่นู่นก็ลำบากเพราะว่าก็ติดกันตั้งสามคน

หรือกรุงเทพก็ตามทีนะฮะโทรติดต่อไปได้ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ห้า สาม นะครับ
เหตุการณ์นี้อยู่ซอยสุขุมวิทสี่สิบเก้ากลางแยกสิบแปดเขตวัฒนาก็คือกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะคือตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่าศักยภาพเตียงในโรงพยาบาล
โรงพยาบาลสนามกรุงเทพมันเต็มแล้วเพราะฉะนั้นหลายคนที่ตรวจว่าเป็นโควิด
กรุงเทพก็จะกลับบ้านเกิดภูมิลำเนาต่าง